คุณผู้ชมฮะเมื่อวานเนี่ยคนเชียงใหม่เนี่ย
เขาถ่ายภาพภาพนี้ไว้ได้นะครับ
เขาบอกว่าเป็นวัตถุประหลาด

ถ้าเป็นแบบนี้นี่จะมีเรื่องของมนุษย์ต่างดาวอีกเหรอ
อันนี้คือถ่ายได้ล่าสุดเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับเขาถ่ายได้แล้วบอกลอยอยู่เหนือดอยสุเทพเลย
ทีนี้ก็ต้องมีการพิสูจน์กันหน่อยว่าตกลงแล้วคืออะไร
เพราะว่าในโลกโซเชียลเขาแชร์กันไปเยอะเลยนะฮะ
คนเชียงใหม่ก็ตื่นเต้นตื่นตกออกตกใจ
กับภาพวัตถุประหลาดที่ถ่ายไว้ได้นะฮะ
โดยคลิปนี้กลุ่มนักศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่า
ได้ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพเอาไว้ได้
และนำมาโพสต์ในโลกโซเชียล
จนมีการแชร์ต่อกันเยอะมากเลยนะครับ

ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น

ว่ามันคืออะไรกันแน่ มันเป็นวัตถุลึกลับ

ส่วนคนที่ไม่เชื่อก็มองว่ามันเป็นโดรนหรือเปล่า
เป็นแค่โดรนหรือเปล่าบินไปบินมา
หรือมันเป็นลูกโป่งหรือไม่ก็เป็นโคมลอยนะครับ
เนื่องจากพื้นที่เชียงใหม่มีการปล่อยโคมลอยอยู่ตลอด
จากที่ผู้สิทธิ์ข่าวได้ตรวจสอบ
ทราบว่าภาพดังกล่าวถูกถ่ายจากชั้นดาดฟ้าตึกสูง
ย่านแยกริมคำถนนห้วยแก้วในตัวเมืองเชียงใหม่
ก็ใกล้กับดอยสุเทพใกล้กับมเชียงใหม่
ถ่ายไว้ในช่วงบ่ายที่ท้องฟ้ามีเมฆค่อนข้างมาก
ซึ่งปรากฏวัตถุเนี่ยบางคนก็บอกสีฟ้าบางคนก็บอกสีดำนะฮะ
ลักษณะมันกลมรีลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนือดอยสุเทพ
ไปทางด้านทิศตะวันตก ซึ่งเป็นเขตควบคุมการบิน
ค่ะ ถ้าเขาควบคุมการบินแล้วยานอะไรมันจะขึ้นไปล่อนได้บนนั้น

ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อกลุ่มนักศึกษา
ที่บอกว่าถ่ายได้แล้วเอามาแชร์กันในโลกโซเชียล
เพื่อจะสอบถามข้อเท็จจริง
พยายามแล้วนะแต่ติดต่อเขาไม่ได้กัน
รวมทั้งพยายามสอบถามผู้เชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์
ซึ่งล่าสุดมีการเปิดเผยจากเพจของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
คล้ายกับเป็นการเฉลย ว่าไอ้ที่เห็นเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่จานบิน
แล้วเขาก็แฮชแท็กไว้แบบนี้ข่าวโคมลอย
ซึ่งบอกว่าน่าจะเป็นโคมลอยอยู่บนท้องฟ้า
โคมที่คนเชียงใหม่เขาชอบจุดกัน

คือจริงนอกจากที่คุณสืบสกุลบอกเนี่ย
พอพยายามนักข่าวของเราพยายามติดต่อนักศึกษากลุ่มนี้ไปอีกรอบนึง
คุณผู้ชมนี่ติดต่อได้แล้วด้วยนะ
เอาเหรอฮะเอาตรง นี้ก่อนไหมเอาเอาที่เมื่อกี้สถาบันเขาพูดก่อนไหม ใช่

สถาบันเขาชี้แจงมาเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าวัตถุที่ลอยเหนือดอยสุเทพเนี่ยนะคะมันเป็นโคมลอย ครับ
เขาพูดแบบนี้ค่ะซึ่งอันนี้จากเพจนะคะ
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเขาก็โพสต์ชี้แจงเอาไว้
เขาบอกแบบนี้ตามที่มีคลิปวิดีโอเผยแพร่เกี่ยวกับวัตถุปริศนา
อยู่บนท้องฟ้าเมืองเชียงใหม่ช่วงบ่ายของวันที่แปดตุลาคมนั้น
จากภาพสังเกตได้ว่าวัตถุดังกล่าวไม่ได้ถูกเมฆบัง
และยังมีสีดำสนิทไม่ได้มีสีออกไปทางสีฟ้า
ตามสีของท้องฟ้าซึ่งจะพบได้ในวัตถุที่ลอยอยู่ไกลออกไปบนท้องฟ้าค่ะ
จึงสามารถบอกได้ว่าวัตถุที่เนี่ยถ่ายภาพไว้ได้เนี่ย
เป็นวัตถุที่ลอยอยู่ค่อนข้างต่ำเหนือจากพื้นดินขึ้นไปไม่ไกลนัก
บ่งชี้ว่าวัตถุนี้มีอัตราการเคลื่อนที่ค่อนข้างช้า
อดคล้องกับความสูงและอัตราการเคลื่อนที่ของอะไรรู้ไหมฮะ
ของโคมลอยที่มีการปล่อยตามประเพณีทั่วไปในจังหวัดเชียงใหม่
ดังนั้นสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ มีคำอธิบายดังนี้
เป็นคำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับน่าจะเป็นภาพของวัตถุจำพวกโคม
ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญว่ารูปร่างที่ปรากฏจากมุมมองของผู้ถ่าย
มีความคล้ายคลึงกับวัตถุที่เราคุ้นเคยกันว่าเป็นจานบิน
จึงทำให้ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ แล้วก็แฮชแท็กไว้ว่าข่าวโคมลอย สองพันยี่สิบ
ก็เหมือนว่าเป็นโคมลอยจริงนะอันนี้ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
เขาว่ากันมานะฮะเขาก็โพสต์ไว้นะฮะส่วนที่คุณบอกว่าทีมข่าวของเรา
ติดต่อนักศึกษาได้แล้ว ใช่ค่ะนักศึกษาก็คือนายกฤษณะอินวันเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยอยู่กับเพื่อนอีกสองคนก็ตอนบ่ายของเมื่อวันที่ยี่สิบ
กรกฎาที่ผ่านมาที่ถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยคือกำลังเดินเล่นอยู่ที่ดาดฟ้าไง
แล้วสังเกตเห็นทีนี้เนี่ยจากการที่เขาดูเขาบอกว่าวัตถุนี้มันเป็นสีดำกลมรี
มันมันเหมือนจะเปลี่ยนรูปทรงได้ดังนั้นคือถ้าเกิดเป็นโคมลอย
มันจะเปลี่ยนรูปทรงได้ด้วยหรืออันนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ทำธุระที่ห้างเนี่ย
ก็เจอวัตถุลักษณะแบบนี้ลอยอยู่บนท้องฟ้าอีกรอบนึง
ก็เลย รอบที่สองที่เจอเนี่ยไม่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายไว้ได้
ครับทีนี้ พอเขาเห็นคลิปแบบนี้ค่ะ
คือเขาบอกว่ามีการนำโดรนขึ้นบินในจุดที่ใกล้เคียง
ปรากฏว่ามันเอาโดรนบินไม่ได้ถูกไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาโดรนไปเนี่ย
สัญญามันจะกระทบมันจะรบกวนกัน
แต่ตัวนักศึกษาเขายังมีความเชื่อแบบนั้นอยู่นะว่า มันคือ ยูเอฟ โอ คือนักศึกษาเชื่อจากใจเลย
บอกว่าเป็นจานบินนะฮะแล้วคลิปนี้มันเป็นคลิปที่ถ่ายไว้ได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ
กรกฎาคมปี หกสาม แล้ว แล้วก็เมื่อวันก่อนเองก็เห็นคล้ายๆแบบนี้อีก
แต่ถ่ายไม่ทันนักศึกษาบอกว่าที่คิดว่ามันเป็นจานบินและไม่ใช่ลูกโป่งหรือโคมลอย
เพราะว่ามันมีลักษณะการบินสวนทางลม อืม นะฮะ และเปลี่ยนรูปร่างได้ เออ
ก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปนะฮะ